ไก่จ๋า ช่วยดูได้ไหมว่าใบนี้ถูกรางวัลหรือเปล่า
อยากรู้จริงไก่มันดูได้ด้วยเหรอว่านี่เป็นรางวัลที่หนึ่งอะครับ
ว้าว

เฮ้ยดิฉันสงสัยเลยอะ
ก็เจ้าของเขาอยากให้ไก่ดู
ไก่จ๋าไหนลองดูให้หน่อยสิ

เผื่อว่าไก่มันจิกใบไหนก็จะเป็นใบที่ใช่

ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง จริงเหรอ นั่นสิ
ไก่มันจะรู้ได้เหรอแล้วไก่ชนตัวเนี้ยโอ้โหมันมาดูเนี่ยนะ
มันก็เลือกไปเถอะ ดูสิเดี๋ยวดูใบนั้นเดี๋ยวดูใบนี้ อืม
มันบอกว่าเยอะตาลาย ก็คิดว่าอย่างนั้นนะถ้ามันพูดได้
เอาจริงมันจะรู้เหรอว่าใบไหนถูก
แต่เจ้าของไก่ชนเขาเป็นคนถ่ายคลิปไว้เอง
แล้วเขาก็โพสต์เอาไว้ในแอปพลิเคชันติ๊กต๊อก
ระบุข้อความไว้ด้วยนะ ขอนะจ๊ะ ว่า
ขอสิบสองล้านให้พ่อหน่อยลูกโอ้โห
ถ้าได้สิบสองล้านพ่อจะเลิกเอาลูกไปตี
นี่ แฮชแท็ก คนรักไก่ชน นี่แน่
ถ้ารักกันจริงอย่าพาไปตีอีกเลยครับ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าไม่ถูกเนี่ยไม่ใช่แค่ตีอย่างเดียวนะ

จะเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าไม่ถูกขึ้นมาไอ้ไก่ตัวนี้ลงหม้อหรือเปล่าครับ
ลุ้นเหลือเกินถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอให้มันโชคดีแล้วกันนะ
แต่ผมว่าเขารักไก่ชนจริงเขา แซวเล่น ถ่ายไว้ขำๆหยอก อะ เขา หยอก
หยอก เออให้ดูแบบนี้นะอยากรู้อะไรอยากรู้ ใช่ ว่าจะถูกหรือเปล่า

เนี่ยเพราะคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเหมือนคอมเมนต์ในนั้นอะ
บอกว่างานนี้ถ้าไม่ถูกนี่จะถูกลงหม้อไหมเนี่ย

จริงดิฉันก็เป็นห่วงนะไก่เอ้ย
ไก่บอกในนี้ไม่มี ไม่มีตัวเลขไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
เอายังไงซะเป็นห่วงสุขภาพไก่แล้วก็เป็นห่วงสุขภาพของใครหลายคนที่ชื่นชอบนะ
ต้องบอกแบบนี้ชื่นชอบซื้อลอตเตอรี่อย่าไปซื้อเยอะเอาจริงซื้อแค่พอดี